คุณผู้ชมจริงตามร้านสะดวกซื้อนะ
มันก็จะมีน้องหมาไปนอนอยู่หน้าประตู

แต่ล่าสุดพนักงานของร้านสะดวกซื้อ
เอาน้ำร้อนไปสาดใส่หมาที่นอนอยู่หน้าประตู
สาดเสร็จปุ๊บเดินไปคิดเงินลูกค้าตามปกติ
แต่ลูกค้าเห็นแล้วเฮ้ยมันไม่สบายใจมาก
มันต้องไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาแบบนี้
สงสารมันไปดูภาพเหตุการณ์ครับ
ร้อนลวกเขาเฉยเลยลวกหมาเฉยเลย โอ้โห ดูดิ น้ำร้อนลวกหมาเฉย
สาขาไหนเนี่ย โดนไหมลูก
ไปแล้วหางลูกไปเลยอะ

พอคนถ่ายก็เห็นแต่คราบน้ำร้อน

ที่พนักงานไปสาดใส่หมาที่มานอน

แม่มันจะพูดยังไงดีอะเนาะ
ไล่มันตะโกนเสียงดังมันก็ไป

ปกตินะคือเหมือนกับน้องหมา
เขาเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของร้านสะดวกซื้อไปแล้ว

ดิฉันพูดตรงนะไปทุกสาขามีหมด
แล้วคนทั่วไปก็เฉยแล้วกับสิ่งนี้

ใช่แล้วก็จะไม่เคยเห็นพนักงานคนไหนเลยนะ

ใช่นะครับซึ่งแน่นอนนะครับ
คุณผู้ชมนะฮะก็เห็นแล้วล่ะว่าเป็น

คือพนักงานเดินเอาน้ำร้อนไปสาดใส่มัน

ยืนคิดเงินให้กับลูกค้าคนอื่นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งในคลิปเนี่ยเราไม่ได้เห็นเหตุการณ์ขณะที่เอาน้ำร้อนเนี่ยไปสาดนะฮะแต่ว่ามีเพียงคำบอกเล่าจากเจ้าของคลิปก็พาไปดูที่พื้นว่ามันมีคราบน้ำร้อน
อยู่แล้วก็แพนไปหาน้องหมาที่มันวิ่งไปนะครับแน่นอนคลิปนี้ถูกโพสต์ไปคนในโซเชียลก็โอ้โหโกรธ
สงสารหมารุมวิจารณ์คนทำเพราะรับไม่ได้
กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่เรื่องนี้ไปถึง
ออกมาโพสต์ข้อความต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่า
ประชาชนคนรักสัตว์ทำหน้าที่พลเมืองดี
ปรึกษาเข้าแจ้งความกล่าวโทษ
พร้อมเป็นพยานให้กับเหตุการณ์นี้
ผู้แจ้งเจ้าของคลิปยืนยันว่าเห็นกับตาจริง

ไม่ได้สาดลงพื้นยืนยันว่าเห็นกับตา
น้องหมาร้องเสียงดังจึงต้องมีการดำเนินคดีทารุณกรรมสัตว์
จริงแล้วผมว่าหน้าร้านมีวงจรปิด
กล้องวงจรปิดเยอะอยู่แล้วร้านสะดวกซื้อแบบนี้
ในปั๊มด้วยใหญ่ด้วยแล้วหน้าร้านต้องมีวงจรปิด
ถ้าเกิดว่าจะเอาเรื่องเอาความก็ต้องไปเอาคลิปมาแหละนะครับ
ในส่วนของต้นสังกัดออกมาเคลื่อนไหวด้วย
เช่นกันมีการไปคอมเมนต์ตอบกลับนี่ฮะ
ทางบริษัทได้ทราบเรื่องและทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างเร่งด่วน
พร้อมดำเนินการลงโทษพนักงานคนดังกล่าว
เป็นที่เรียบร้อยแล้วมีการไปตอบนะฮะ
นอกจากนี้ทางบริษัทต้นสังกัดยังมีการโพสต์ภาพ
ขณะที่พาน้องหมาตัวนั้นไปหาสัตวแพทย์นี่ด้วยนะครับ
แล้วแพทย์เองก็บอกว่าไม่ได้มีบาดแผลใดนะครับ
แต่พร้อมกันนี้ก็มีการรักษาโรคเรือนให้กับสุนัขตัวนั้นเป็นที่เรียบร้อย
นะครับ นะฮะ คือหลายคนเห็นคลิปแล้วก็ถามหาแล้วว่าร้านสะดวกซื้อสาขาอะไรอะ
หาไม่ยากนะอยู่ในฉะเชิงเซาอยู่ในปั๊มแห่งหนึ่ง
บอกว่าคนในพื้นที่เห็นภาพแล้วก็รู้แล้วว่าตรงไหน
แต่ตอนนี้ต้นสังกัดเขาก็บอกแล้วไงว่าเขารับผิด ชอบแล้วก็มี การลงโทษไป แล้ว ลงโทษไปแล้ว ใช่ค่ะ
ซึ่งมันอยู่ที่บุคคลนะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ ร้านสะดวก ซื้อนะคะใช่ ใช่ค่ะ